คุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยไล่ล่านักค้ายาเสพติดนะ
หลังจากหนีหมายจับอยู่นานนะครับแล้วก็ไปเจอนะฮะ
ช่วงที่ไปเจอเนี่ยเขาพาแฟนไปกินลาบที่ร้านลาบ
พอรู้ว่าตำรวจมาเนี่ยขับรถหนีนะครับไปดูช่วงที่ไปจับกลุ่มตัวนะฮะ
นี่ฮะดักหน้าดักหลังเลย มากับแฟนครับ
ผู้ต้องหานี่คนนี้ฮะคนขับรถคันนี้นะครับ
เสื้อสีขาวนี่นี่เป็นกล้องหน้ารถของตำรวจนะครับ

เป็นหนึ่งในแก๊งพ่อค้ายารายใหญ่นะฮะ โอเค
หนีตำรวจ ตำรวจก็ไล่ตามสุดท้ายเนี่ย
ดักหน้าดักหลังจนมุมจนได้
นี่ขับรถมากับแฟนนะครับพาแฟนไปกินลาบมา
คงนึกว่าจะหนีพ้นตำรวจไม่ตามนะครับ
คือคดีนี้เนี่ยมันต่อเนื่องตั้งแต่เก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะสองป
แล้วนะครับ วันนั้นตำรวจ จับแก๊งค้ายาเสพติด
แก๊งค้ายาบ้านะครับ นายธีรพงศ์วงตะหรือว่าในหนึ่งนะ
จับได้พร้อมกับยาบ้า สองพันห้าร้อย เมตร
ภูเก็ตนะครับ จนกระทั่งยี่สิบเก้าสิงหาคม
ชุดสืบสวนเขายังทำงานอยู่นะฮะ เขาไล่แกะรอยเนี่ย
มาบ้านของแฟน อยู่ที่ตำบลเหมืองจี้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
แล้วขับรถพาแฟนไปกินลาบ ที่ร้านลาบแห่งหนึ่งในพื้นที่นั่นแหละ
นี่ตำรวจก็ไล่ตามไปนะครับ
พอในแม็กซ์เนี่ยเห็นว่าตำรวจเนี่ยตามมานะครับ
ก็รีบพาแฟนขึ้นรถกระบะแล้วขับหนีตำรวจก็ไล่ตามนะฮะ
นี่ตอนที่มาที่ร้านลาบนะฮะ พอรู้ว่าตำรวจมาก็สะกิดแฟนพาแฟนขึ้นรถ
หนีหมายจับหนีคดียาเสพติดอยู่ แล้วตำรวจก็ไล่ตามไปนะสิบกิโลเมตรฮะ
ดักได้นะครับ วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ร้านลาบจุดเกิดเหตุนะครับ
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนเหมืองจี้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ

จากบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับร้านนะครับ

ตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที

จังหวะนั้นนะฮะกระบะสีบรอนเทา

กระบะอีกคันหนึ่งก็พยายามจะ
ขับไปปิดอีกด้านหนึ่ง
แต่กระบะของในแม็กซ์ตอนนั้นเนี่ย

ตอนที่ไปจอดปิดหน้าตอนที่อยู่ที่ร้านลาบนะครับ

แต่ว่าแฟนที่มาด้วยกันเนี่ย
เขามากินอาหารที่ร้านนี้เป็นประจำ

ตอนที่นั่งมานั่งกินอาหารในแม็กซ์ก็มีท่าที

ที่ร้านไม่มีเลยบอกให้ในแม็กซ์เนี่ย
ถ้าจะกินข้าวสวยก็ขี่จักรยานยนต์

เหมือนกับเขาระวังตัวเขาบอกให้แฟนเนี่ยเขาไป

เอากับข้าวที่เหลือบอกใส่ถุงดีกว่า

แล้วตัวเองไปนั่งรอแฟนอยู่ในรถ
เสร็จแล้วเขากินไม่หมดนะเขาใส่ถุงเสร็จแล้วผู้ชายก็ส่วนมากผู้หญิงจะคุยกับเรา

เหมือนกับรีบขึ้นไปอยู่ในรถรอ

เป็นคนจ่ายตังค์ แล้วก็กลับเลย

ถึงจะหนีออกนอกพื้นที่แต่เขาก็

ตัวอยู่ที่สพเมืองจี้นะครับถูกแจ้งข้อหา
มียาเสพติดไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย
ตอนนั้น สองพันห้าร้อย เมตร เพื่อนถูกจับไปก่อนแล้วตัวเองหนีไปได้
หนีได้แค่สองปี ค่ะ จะกินลาบยังกินไม่อร่อยเลย กินแบบลุกลี้ลุกลน

กินยังไม่ทันหมดเอาเธอใส่ถุงเถอะกลับบ้าน